รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจันบาน แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ไทน์ไงเธอ เอามาสักก้อนเดี๋ยวนี้เลย
ไปทำของขวัญเอาใจคนที่รักกันดีกว่าค่ะ
กับช่วงสวยประหยัดฉบับโฮเมด
สวย ประหยัด ฉบับ homemade

ของขวัญแปลกใหม่ที่เธอจะพาฉันมาทานไหน
ผิวดูเลื่อนมีนุ่มน่าขยุ่มน่าขยำไหนอะเธอ
เธอตื่นเต้นขนาดนี้เลยเหรอ?
อ้าวฉันอยาก จะรู้ ก็เธอพูดว่ามันใช้แล้วแบบว่าเธอ ตื่นเต้นขนาดนี้เลยเหรอ

เพราะวันนี้นะคะจะพามาทำสบู่สครับค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พิเศษตรงที่มันเป็นสบู่นี้เลยที่ทำมาจากกากกาแฟ
แล้วก็เปลือกข้าวจ้ะนอกจากทำให้ผิวเนียนนุ่มแล้วเนี่ย
เราก็ยังได้สครับมีกลิ่นหอมสดชื่นฝุดเลย

อุปกรณ์ก็มีไม่มากค่ะ อุปกรณ์ก็คือ

งั้นทำสูตรกากกาแฟกันก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่เลยพระเอกของเราก็ตัวนี้ค่ะ
กิซาลีนนั่นเองเราเอามาหั่นก่อนก่อนที่เราจะเอาไปละลาย

หั่นกลีเซอรีนเพื่อเตรียมต้มค่ะ
ที่สาวปุ๋ยต้องเอาชามใส่ในกระทะเพื่อต้มกลีเซอรีน
ก็เพราะป้องกันไม่ให้ตัวกลีเซอรีนถูกความร้อนมากเกินไป

ตอนที่เราละลายกิซาลีนเนี่ยเราก็ปล่อยให้มันละลายไปสักพักนะคะ
ไม่ต้องคนเยอะค่ะเพราะว่าถ้าคนเยอะแล้วเนี่ย

เวลาที่เรานำมาผสมแล้วให้รอให้มันเป็นก้อนด้วยนะคะ
มันจะเป็นฟองฟองมันจะไม่สวยค่ะมันจะไม่เนียนนะคะ
เมื่อกรีซารีนของสาวปุยละลายแล้ว
สาวปุยก็เริ่มตักฟองส่วนเกินออก
จากนั้นก็ใส่ส่วนผสมลงไปค่ะ

น้ำผึ้งค่ะสามช้อนโต๊ะค่ะ
มันช่วยในเรื่องของความชุ่มชื่นของผิวอยู่แล้วเนาะ

แล้วเราก็จะใส่น้ำมันหอมระเหยลงไปสักประมาณ

เพิ่มความหอมใช่ไหมคะปุ๋ย
หลังจากนั้นมีพระเอกแล้วก็ต้องมีนางเอก

พอส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยนะคะ
เราจะตักใส่พิมพ์ค่ะ

เราสามารถตักตอนที่เขาร้อนๆใส่พิมพ์นี้ได้เลยค่ะ

เมื่อตักใส่แม่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
สาวปุยก็ขอเอาสเปรย์แอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ฉีดไล่ฟองอากาศออกจากสบู่
เท่านี้สบู่ของเราก็จะเรียบเนียนสวยไร้ฟองกันจ้า

รอสบู่ของปุยเซ็ตตัวสี่ชั่วโมงใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้นมาทำสบู่สูตรแอร์บ้างดีกว่า

อุปกรณ์ของสาวแอร์มีดังนี้ค่ะ
สีสันจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ

ฉันใส่แล้วนะคะหมดเลยนะคะใส่
จากนั้นสาวแอร์ก็ใส่น้ำผึ้งลงไปสามช้อนโต๊ะ
แล้วก็ใส่น้ำมันหอมระเหยลงไปสามหยด
คนให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยพระเอกของสาวแอร์อย่างเปลือกข้าวจ้า
ขั้นตอนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะก็นำมาใส่ ตักใส่

พอสาวแอร์ตักสบู่ใส่แม่พิมพ์เสร็จแล้ว ก็ฉีดสเปรย์ไล่ฟองอากาศเช่นกันค่ะ
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะครบสี่ชั่วโมงเรียบร้อย
แล้วก็จะได้สบู่แบบนี้เลยค่ะ เราก็จะแกะออกจากพิมพ์
โอเคเอามาถ้างั้นแกะนิดนึงไหมเธอ วิธีการออกค่ะ
เอากันไกลตัดตรงนี้ก็ได้ค่ะตัดขอบแล้วก็ค่อยแงะออกมา
เอาล่ะถ้าเราให้แบบนี้มันก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ เราต้องห่อกัน ค่ะ
มา ติดลงไปค่ะเพื่อเพิ่มมูลค่า ใช่
นี่ค่ะเราเป็นสบู่สครับนะคะบายแม่บ้านประจันบาล

สำหรับงบประมาณการทำสบู่สครับรับวาเลนไทน์ทั้งสองสูตรในวันนี้ก็คือ

น้ำผึ้งฟรี
กากาแฟ ฟรี
เปลือกข้าวใช้ไป ห้า บาท
น้ำมันหอมระเหยใช้ไป สาม บาท
แม่พิมพ์พลาสติกสองอัน สิบสอง บาท
และวันนี้เราก็ได้สบู่สครับสำหรับเป็นของขวัญวาเลนไทน์ในราคา สามสิบบาทจ้า
อะเธอหอมด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

พูดถึงเรื่องราคากันบ้างดีฝ่า

นะคะแล้วก็พวกข้าวเปลือกหรือว่าเปลือกข้าวกาแฟต่างเนี่ยมันเป็นของเหลือใช้ทั้งนั้น

ค่ะ ประหยัดถูกและดีขนาดนี้เนี่ยนะคะ ไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ

วันนี้นะคะของประหยัดของเรายังมีไปต่อกันด้วย
ในเรื่องของที่พักหลักร้อยและของอร่อยหลักสิบด้วยตัวเธอ
ใช่ค่ะจัดเต็มแค่ไหนในช่วงหน้าไปพบกันเลยค่ะ